มาดูประเด็นผู้ต้องขังหลบหนีออกจากห้องขังในสอนออีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นที่ชุมพรค่ะที่สพสวี

ซึ่งผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงค่ะ
ต้องเล่าก่อนนะคะผู้ต้องหาคือนายอภิชาติกระหม่อมอายุยี่สิบเก้าปี

ก่อเหตุที่สพสวีจังหวัดชุมพร

ตำรวจเนี่ยไปรับตัวมาจากสนลาดกระบัง
เอากลับมาดำเนินคดีข้อหาช่อกงทรัพย์
ถึงสพสวีตอนเช้าของวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายน
จากนั้นถูกนำตัวเข้าคุมขัง
แล้วหลบหนีออกไปในเวลาสองทุ่มวันอาทิตย์นั่นแหละค่ะ
แต่สุดท้ายเมื่อวานี้ตำรวจก็ไปตามรวบตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
ก็ไปกบดานอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง
นายอภิชาติเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะประตูห้องขังมันไม่ได้ล็อกนี่
ก็เลยอาศัยจังหวะตอนตำรวจเผลอนี่แหละค่ะ

เขาบอกวิ่งหนีมาไกลกว่าสองกิโลเมตรเลยนะ
หนีมาเจอชาวบ้านก็ออกอุบายบอกว่า
จะไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลหลังสวน
ช่วยขี่รถไปส่งที่ริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดก่อนได้ไหม
ชาวบ้านเขาก็เชื่อเอาพาไปริมถนนสายเอเชีย
จากนั้นนายอภิชาติก็โบกรถยนต์ให้ขับไปส่งที่แผงรับซื้อทุเรียนของญาติ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนนั่นแหละ
ขอยืมเงินญาติจำนวนนึงมาใช้เปิดโรงแรมเพื่อพักผ่อน
เพื่อที่จะหลบหนีต่อแต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ
ตำรวจเขาตามรวบตัวได้ทันควัน
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนต้องสอบสวนเชิงลึกเลยว่า
การหลบหนีครั้งนี้เนี่ยมีใครรู้เห็นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือหรือเปล่า
ตำรวจที่คุมขังเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยไหม
แต่เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาความผิดอีกกระทงกับนายอภิชาติแล้วนะคะ
เป็นข้อหาหลบหนีระหว่างถูกคุมขัง
ก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ
แล้วก็คดีเก่าก็คือข้อหาคดีช่อโกงค่ะ
คดีช่อโกงเนี่ยเขาไปก่อเหตุเอาไว้กับนางมณิกาแดงสิรินะคะ
เป็นผู้รับซื้อทุเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
คือนางมณิกาบอกว่ารู้จักกับนายอภิชาติ
นายอภิชาติเนี่ยมีอาชีพรับจ้างตัดทุเรียน
แล้วก็เป็นในหน้าเหมาสวนรับซื้อทุเรียน
ส่งให้กับแผงแล้วก็ลงในพื้นที่รวมถึงต่างจังหวัดด้วย
ตอนนั้นนายอภิชาติโทรมาหาเธอบอกว่า
ขอเงินไปซื้อทุเรียนสองแสนเธอก็ให้ไปก่อนแสนนึง
โอนปุ๊บเงียบกริบเลยค่ะหายตัวไปเลยติดต่อไม่ได้

ก็เลยแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อกงเอาไว้ที่สพสวี

ตามกลับมาหนีไปก็โดนจับได้กลับมาอีกนะคะ